ไอ้ก่อนฝนจะตกมันก็ร้อนใช่ไหมครับ ถ้ายิ่งร้อนแล้วยิ่งรถติดด้วยเนี่ย มันจะยิ่งหงุดหงิดแต่จะต้องใจเย็นๆ แล้วก็อย่าไประบายอารมณ์กับผู้ร่วมถนน นะฮะที่ชุมพรผู้ชายคนนี้ชักปืนออกมาขู่คู่กรณีหลังจากที่เขาพยายามรีบแหละดฮะ อืม อืม ครับูออกเพราะว่าแทรกมาตามไหล่ทางเลยครับคุณผู้ชมลองดูครับ
ทางมันก็เบี่ยงจะไปทำไมพี่ ไอ้ ทางมันก็เบี่ยงพี่จะแทรกไปทำไม บ้าหรือเปล่า มาปืนคู่

คลิปนี้นะครับจะเห็นว่าการจราจรค่อนข้างจะติดขัดนะฮะแล้วก็ดูวงกลมแดงเราพยายามซูมแล้วซูมแล้วซูมแล้ว
เห็นรถหลายคันนะครับแล่นบนไหลทางซึ่งเจ้าของรถคันที่ชักปืนขู่เนี่ยนะฮะคงไม่พอใจแหละที่เจ้าของโพสต์เนี่ยไม่หลบให้จึงบีบแตร่ไล่แล้วก็ชักปืนขู่ครับ
น้องชายเนี่ยขับรถหกล้อจะไปส่งของที่สุราชธานีครับ
พอมาถึงช่วงสวีชุมพรนะคุณผู้ชมมีรถยนต์คันนี้ ขับเบียดไหลทางขึ้นมาครับ
ข้างหน้าคือมันมีก่อสร้างมีทางเบี่ยงไงครับรถมันก็ชะลอตัว
หลายคันก็จะใช้วิธีนี้แล้วน้องชายของเขาที่ขับรถหกล้อเนี่ย
ไม่สามารถจะหลบออกขวาไปได้แล้วล่ะจึงอาจจะทำให้รถคันนี้เนี่ยไม่พอใจ
คุณมานะฝากไปถึงคู่กรณีที่ชักปืนขู่บอกว่า ใจเย็นๆลูกพี่นะฮะ
ไม่อยากให้ไปก่อเหตุแบบนี้กับใครอีกรถติดก็แย่อยู่แล้ว
อากาศร้อนก็แย่อยู่แล้วเห็นแบบนี้นะกลัวจะเป็นอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางครับ